ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนปฐมแล้วก็มีศูนย์เด็กเล็กอยู่ด้วยค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะถืออาวุธที่คุณผู้ชมได้เห็นไปตอน
ก่อนปิดเบรกนี่แหละค่ะน่ากลัวทีเดียว
แล้วก็ท่าทางก็เอะอะโวยวายด่าทอไปทั่ว
คุณครูต้องแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวค่ะ
นี่แหละค่ะตำรวจสพคลองหลวงก็ต้องมาควบคุมตัวนะคะมาชาร์จตัวไป

คุณครูที่แจ้งเนี่ยนะคะบอกว่าป้ามาอยู่ที่วัดได้สองเดือนแล้วแต่ว่าทุกคนก็หวาดระแวงนะคะกับพฤติกรรมพยายามไม่ให้เด็กไปคุยด้วยไม่ให้เด็กออกมาข้างนอกลำพังแล้วก็สุดท้ายก็ต้องแจ้งตำรวจในวันนี้นะคะถ้าเราได้ยินตอนที่ถูกจับกุมเนี่ยก็ประมาณห้านาทีที่ควบคุมตัวได้ป้าก็ยังร้องร้องนะคะบอกว่า โวยวายขัดขืนการจับกุมแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยค่ะ
ก็ต้องเอาผ้ามัดมือแล้วก็นำตัวขึ้นส่งโรงพยาบาลอาวุธที่คุณป้าถือนี่ก็ แม่เห็นแล้วไม่สบายใจเลยค่ะ อืม ครับ
เขาก็กลัวเขาหนี เพราะว่าแกนั่งอยู่แถวนั้น งั้นเขาก็ต้องพายอ้อมเรือแถวนั้นก็อ้อม กลัว เพราะว่าถ้าเกิดคนสติไม่ดีทำอะไรคนอื่นก็ ก็นั่งอยู่ตรงท่าเรือ อืม เราก็
ไม่รู้เนาะว่าเขาจะมีขึ้นมาตอนไหน ก็จะไม่มีความผิดแต่คนดีๆไปทำ ผิด ก็อยากจะให้หน่วยงานเข้า
ใช่ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เด็กๆเยอะ ข่าวตรงนี้เห็น ใช่ นี่แหละค่ะสุดท้ายก็เรียกตำรวจมาจับกลุ่มตัวค่ะ